ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ใน เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการ
ที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตในเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณนะครับ
และสำหรับวันนี้นะฮะมีอีกหนึ่งครอบครัวครับที่พบกับวิกฤตมาจากจังหวัดลบบุรีครับ
ครอบครัวนี้ไม่ได้ต้องการสิ่งใดไปมากกว่าปัจจัยสี่อย่างปุตุชนคนธรรมดาอย่างเราต้องการเลยนะครับ
ในปัจจัยสี่นั่นก็คือบ้านบ้านที่เขาเคยอยู่อาศัยเวลาที่ทำงานมาเหนื่อย
หวังที่จะเข้ามาพักแล้วก็เจอคนในครอบครัวอย่างอบอุ่น
แต่ตอนนี้บ้านที่เคยอาศัยพำนักหลับนอนกำลังจะไม่ปลอดภัยกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะแม่เท่าวัยเจ็ดสิบหกปีครับ
เกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ไปชมพร้อมกันครับ
บ้านก็มันผุมันซุดมันโทรมไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าที่แม่ซีเรียสเครียดก็คือแม่ห่วงย่าเพราะอยู่บ้านคนเดียว
กลัวแบบแกอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยแกมีอะไรมาล่วงใส่แกไหมแล้วแกก็เดินไม่ค่อยสมประกอบอะค่ะ
เดินต้องใช้ไม้เท้าสองอันสองข้างเลย
แต่นั่นเหรอ ลูกที่ลูกไป ไอ้หนูก็ปิดประตูใส่ลอก
มันกระโดดใส่กระหนากระจกพอดีกระจกก็แตก
มันใส่แขนนี่ เลือดโอ้โห
หนูก็ไปไอ้พาจะไปหาหมอแหละ

หนูค่ะ อายุ สามสิบหก ปี บ้านของฉัน

ย่าตอนนี้อายุเจ็ดสิบหกแล้ว

ทำงานรับจ้างรายวันนะคะลูกคนโตชื่อน้องอ้อน

มาจากบ้านเก่าอะค่ะ บ้านเก่าก็คือ

มา แล้วก็ได้ที่ตรงนี้

ที่เจ้าของที่นี่แหละค่ะ บอกว่า

พอได้อยู่กัน บางคนเขา

ไม้เสร็จสังกษีสี่แผ่นห้าแผ่น

มันกว้างๆแต่พออยู่ไป

มีอยู่ ช่วงนึงแหละค่ะก็
มาค่ะ เปิดออกไปหมดเลยแบบหลั

แผ่นไม้ก็หักสังกษีเปิดไปคนละทิศละทางเลยค่ะ
แม่ยืนดูโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอเรียกลูกเรียกเต้าแบบให้หลบอะ
ก็พากันไปแอบข้างฝาตรงที่ข้างโทรทัศน์นะคะ
ไปแอบมุมกันอยู่สามสี่คนนั่งเบียดกันอยู่นั่นแหละ
ฝนตกแรงมากของในบ้านเปียกหมดเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเปียกหมด ย่าก็กลัว ลูกก็กลัวกลัวมันจะเปิดไปอีก
ตอนนั้นที่พายุมาก็กลัวค่ะ สั่นไปหมดเลยทำอะไรไม่ถูก
กลัวฟ้ากลัวฝนกลัวมันจะพัดบ้านไป
มันทำอะไรไม่ได้ก็หาผ้าไปรอง
แล้วก็เอาผ้าที่ยังไม่เปียกมาปูนอนข้างบ้าน
ถึงขนาดที่ว่าแบบแม่ยืนไหว้พ่อแก้วแม่แก้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
แบบเรียกหมดคือแบบฝนหยุดเถอะอย่าตกเถอะอย่าตกเถอะอยู่อย่างนี้
แม่พูดอยู่อย่างนี้แหละบอกแม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ
บอกว่าเดี๋ยวเอกมาเดี๋ยวค่อยทำ
พอประสบปัญหาหลังคาเปิดไปแล้วรอบนึง
พอมารอบใหม่นี่ก็แม่ก็ประสบตัวฉันเองก็ประสบปัญหา
น้ำท่วมน้ำมันดันขึ้นท่วมพื้นบ้านหมดเลย
ที่นงที่นอนลอยขึ้นลอยขึ้นหลังจากน้ำท่วมสองวันสองคืน
พอกลับมาดูบ้านแบบไม้มันเป็นไม้แบบไม้อัดเนอะ
พอมันโดนน้ำนี่มันเปื่อยหมดเลยค่ะ
ถ้าลมมานี่ต้องรีบกลับเลยแหละครึ่งวันก็ต้องกลับ
อย่างฝนตกหน้าฝนเนี่ยต้องรีบกลับเลย
ก็ห่วงแกนี่แหละแต่ล้มในห้องน้ำ
กลัวจะเดินบ้างกลัวงูบ้างกลัวกลัวทุกอย่างครับ
หนูก็รู้สึกว่าเวลาที่ลมฟ้าลมฝนมาหนูไปโรงเรียน
เห็นย่าอยู่คนเดียวถามครูว่าครูคะกดกิ่งกลับบ้านตอนไหน

หนูก็บอกว่าค่ะแล้วหนูก็กลัวค่ะ
ย่าอยู่คนเดียวย่าก็เดินไม่ค่อยไหว
เพราะว่าตอนนั้นมันลมแรงมากฝนก็ตกหนักค่ะ
หนูเป็นห่วงกลัวเขาจะเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางทีเคยถามลูกนะหนูเหนื่อยไหมลูก

บอกบ้านเราไม่เหมือนบ้านคนอื่นเขา
ก็บอกไม่เป็นไรแม่ บ้านเรามีความสุขนะ
ถึงบ้านเราจะเล็กบ้านเราก็มีความสุข
ไอ้น้องอ้นมันจะพูดกับแม่อย่างนี้ตลอด
จนว่าเพื่อนที่โรงเรียนเขาว่าให้
ก็เพื่อนล้อว่าบ้านเล็กยังกับลูกหนูตัว
ลูกก็เท่าตัวสำช้างแล้วก็บอกว่าอยู่กันได้ยังไงคะ
เขาร้องอย่างนี้ ก็รู้สึกเจ็บใจค่ะ
บ้านเราถึงเป็นอย่างนั้นเราก็มีความสุขนะ
เราไม่ใช่เอาไปขอข้าวใครกิน
รู้สึกเสียใจนะคำพูดที่เพื่อนเขาพูดกับลูกมาอย่างนี้
แต่เราก็ปลอบใจลูกนะ ไม่เป็นไรหรอกลูก
เราอยู่ของเราแค่นี้เราไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
บอกหนูพูดได้เลยหนูไม่พูดเลย
ถึงบ้านกูจะเล็กแต่บ้านกูมีความสุข
หลังจากเลิกเรียนพวกหนูก็มันหรือว่าเสาร์อาทิตย์

หนูก็มาช่วยแม่ทำงานหาเงิน
อันนี้ช่วยในครอบครัวค่ะหาตังค์ให้แม่พ่อ
ส่วนหนึ่งหนูก็เก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะ
ไปรับจ้างทำไส้กรอกให้เขา เขาก็ให้ตังค์มาค่ะ
บางทีก็ร้อยห้าสิบบ้างร้อยหนึ่งบ้างก็แบ่งแม่ส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะ อยู่ให้ได้หลาย ๆ วัน
เพราะว่าหนูจะได้ไม่ต้องขอแม่ค่ะ
รับจ้างทำไส้กรอกค่ะขายจนถึงห้าโมงหกโมงคนหมดแล้ว
เขาก็ให้ค่าแรงเป็นรายวันค่ะวันละสามร้อย
แม่ดีใจที่แม่แบบ แม่เลี้ยงลูกมาก็ถือว่าเขายังมีความรับผิดชอบมาตั้งแต่เด็กๆ
คือเราทำ เขาทำ เราไปเขาไป คือไปกับแม่ตลอด ไม่เคยห่างแม่
เราต้องไปตากแดดเราต้องไปทำงานแข่งกับเวลา
ถามความรู้สึกแม่แม่แบบแม่แม่ก็ไม่เสียใจนะถึงบ้านเราจะเล็ก
บางทีก็อดมื้อมั่งกินมื้อมั่ง สำหรับตัวแม่แม่แม่ภูมิใจในตัวลูก
ได้ตังค์มาก็เก็บหยอดใส่กระปุกค่ะ เป็นเงินที่หนูสะสมมาตั้งแต่เล็ก
หนูคิดว่า กระปุกออมสินกระปุกเล็กๆใบนั้นก็หนูอยากเก็บตังค์ได้ค่ะ
เพราะว่าอยากมาเติมบ้านแต่งบ้านใหม่ค่ะ เพราะว่ามันสุดแล้ว
คิดถึงเรื่องบ้านนะคะอย่างว่ามันก็ไม่ได้ดีมาตั้งแต่เริ่มต้น
ผูพังมามั่งก็มีเหลือใช้มามั่งก็มีเป็นท่อนเป็นเศษมาก็มี
คือเรามันก็มาประติดประต่อให้มันเป็นหลังพอได้อยู่อะค่ะ
ถ้าหนูมีเงินสักก้อนหนึ่งหนูอยากจะมาสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่

ก็คือภาพเรื่องราวชีวิตนะครับของครอบครัวครอบครัว

คุณย่าสวัสดีครับ
เห็นในภาพเรื่องราวคือเด็กก็น่ารักน่าชังจริงเลยเก็บเงินหยอดกระปุกออมสินกันแล้วบอกว่าอยากจะสร้างบ้านให้แม่กัน
เห็นแล้วครับว่ามันอันตรายจริงเนอะที่อยู่กันค่ะอันนี้คือบ้านหลังใหม่ใช่ไหมคะ
บ้านหลังใหม่นะฮะเมื่อก่อนอยู่ที่ไหนกันนะครับ เมื่อก่อนอยู่หลังบ้านคนที่เขาจ้างทำไส้กรอกเหรอคะ
อาศัยเขาอยู่เหมือนกัน ย้ายมานี่สาเหตุที่ย้ายจากหลังเก่านี้เพราะอะไรครับ
ก็แบบว่าเราไปอาศัยที่เขาอยู่เขาก็แบบเขาต้องการใช้พื้นที่อะค่ะ ค่ะ
เราก็เลยต้องย้ายออกมา ค่ะ จังหวัดลพบุรีเหมือนกันไหมคะ
ก็ห่างกันแค่สักสองโลก็ได้นะคะ ตอนย้ายมานั่นแล้วก็ยังไงฮะระหกระเหินกันมา
ก็ต้องลื้อบ้านลื้ออะไรออกมาเลยค่ะ ค่ะ ช่วย รื้อหลังเก่า แล้วก็ยังไงมาเจอที่อยู่ปัจจุบันได้ล่ะครับ
ก็จะมีลุงคนแก่คนนึงอะค่ะ ลุงกล้วย เจ้าของที่ เจ้าของที่เหรอ
ยังไงถึงได้ไปเจอกับลุงกล้วยได้ ก็เจอมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่า
ไม่มีเขาก็ไม่มีโอกาสพอดีเขาทำไร่ทำนาไม่ไหว
เขาก็เลยให้มาอยู่ตรงหัวมุม ให้มาดูแลไร่ด้วยอะไรอย่างนี้
ก็คงรู้นะว่าเราก็แย่กันนะครับ เขาก็เลยให้ที่เรามาสร้างตรงนี้
มีป่ามีต้นเจียกต้นอะไรขึ้นเต็มเลยก็ตัดออก
ต้นใหญ่ๆต้นประมาณนี้เหมือนลื้อป่าใหม่เลย
แล้วเขาสั่งไว้ด้วยไม่ใช่เหรอเขาสั่งไว้ว่ายังไงนะฮะ
แล้วแต่ปล่อยให้มันอยู่ไปอย่าลูกอย่าหลานมันเลย

กล้วยนี่ดี ยังขอบคุณแกที่แกแบบมีน้ำใจ

พี่หนูมีอะไรอยากจะบอกกับลุงกล้วยไหมครับ

ก็ถือว่าเป็นกรยานมิตรที่ดี

ก็มาเจอลุงที่มีน้ำใจต่อเรา
แม่ตอนนี้สิ่งที่ทำให้แม่แบบ
สะเทือนใจแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับมากที่สุด

แม่ห่วงบ้านห่วงยายแล้วก็ห่วงลูก

ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่มีงานทำ

ค่ะ แม่เป็นทุกข์มากตรงนี้ค่ะ
แม่ไม่มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน

เคยไปยืมข้างบ้านให้ลูกไหมถามจริง
กู้เลยค่ะไม่ยืมกู้เลยค่ะ
เรายอมกู้เงินเสียดอกเพื่อที่จะให้ลูกไปโรงเรียน

หนูไม่มีเงินไปโรงเรียนแล้วหนูอยู่ยังไงลูก

แต่เห็นบอกว่าเด็กสองคนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้
อยู่เฉยเนอะไปช่วยทำไส้กงไส้กรอกด้วย

ประมาณฝึกประมาณสองประมาณสองขวบค่ะ

เป็นเรื่องของเรื่อง เริ่มจากการไปนั่งเฝ้าแม่ ขึ้น

บางทีตีสองตีสามบางทีแม่ลุกถ้าได้ยินเสียงแม่ลุกจะลุกตามไปแล้ว

โถแม่คุณลูกเป็นห่วงแม่ว่างั้น
แล้วก็ไปก็เห็นแม่ทำตั้งแต่นั่นก็เลยจำมาได้
ปสามปสี่เขาก็เริ่มหัดมัดหัดทำแล้ว
เห็นบอกว่าใครนะที่ไปโรงเรียนแล้วฝนมันตก

ออด ค่ะ

ก็เห็นฝนมันตกแรงค่ะ ลมแรงก็ห่วงย่า
อยู่คน เดียว ก็ กลัวจะเป็นอะไร ย่าอยู่ คนเดียวค่ะเพราะย่า ก็อยู่บ้านคนเดียว

ก็ไปถามว่าครูคะเมื่อไหร่จะกดกิ่งกลับบ้าน
ครูบอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักค่ะ
โอ้โหแม่คุณลมหายใจเป็นคุณย่าเลยเนอะ
รายได้ของพ่อนี่เป็นยังไงฮะรายได้ตอนนี้ได้มาจาก
เพราะว่าแม่เนี่ยโอเคยังมีทำไส้กรอกนะครับ
ก็ยังยังพอช่วยเหลือได้บ้างก็เป็นรายวันเหมือนกัน

แต่พ่อล่ะพ่อทำอะไรบ้างรายได้มาจากไหน

ก็รายได้ ใครจ้างไปเกี่ยว

ไปหมด ครับ เห็นบอกขับแบ็คโฮลด้วยอะไรด้วยใช่ไหม

ครับแมคโครนี่ก็ไม่ไม่ใช่ประจำ
เขาก็จ้างไปแค่ชั่วคราว
ถ้าบ้านนี้บอกว่าแม่โคไปตักดินให้หน่อยอะไรอย่างนี้

ปัญหาของบ้านหลังนี้เลยปัญหาหลักเลยคืออะไรครับพ่อ
บ้านมันผูกพังสังกษีก็เปิดเปิงไปหมดแล้วครับ

คือเราห่วงคนที่อยู่ในบ้านนะคะ

เพราะว่าห่วงแกเพราะบางทีเด็กน้องเด็กนักเรียนก็ยังไม่กลับ
ตัวเราก็ยังไม่กลับแกอยู่บ้านคนเดียว
ก็เคยประสบปัญหาที่ว่าลมมันตีประตู
ลมมันตีกระจกแล้วก็มาหล่นใส่เส้นเลือดแก

ผ้าน่ะผ้าสองหอบใหญ่อะ

นี่ความที่หนูตกใจเนอะไปแม่ไปไปโรงพยาบาล

แล้วแม่เส้นเลือดใหญ่ด้วย
แล้วมันไหลไม่หยุดผ้าสองหอบหอบเลือดแกหมดเลย
แม่อยู่บ้านคนเดียวกลัวไหม?

กลัวแต่เวลาฟ้าฝนตกมาลมป่าลมฝนนี่กลัว

หก เจ็ดสิบหก เห็นบอกว่า ช่วยทำงานด้วยช่วยหารายได้ด้วย เจ็ดสิบหกค่ะ
หารายได้โดยการที่เก็บมะขาม

แต่ทราบมาว่าที่หน้าบ้านของเรามีอยู่ต้นหนึ่ง

มีอยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็เขย่าจนต้นตัวเองเกือบหมด ไม่พอไปเอาต้นข้างบ้านด้วย แต่ต้นข้างบ้านนี้นะไม่ได้อะไรนะคือเขาของ

ไหมฮะบอกเก็บเลยเอาไปเถอะ

ก็ได้อีกก็เอาไปให้ทำให้ได้มากที่สุดนะครับ
น่ารักจังเลยโถ

ขนาดตัวเองก็จะไม่ไหวแล้วก็ยังช่วยกัน
วิกฤตที่สุดในบ้านของเราคืออะไรเนี่ย

บางทีเราไปขายของมันเหมือนเป็นคนจิตตกอะ
เหมือนเราจะทำแช่งแกหรือเปล่า

แม่กูจะอยู่ยังไงอะไรยังไง

ถ้าเผื่อว่าได้เงินทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
ตั้งใจว่าก้อนนี้จะไปทำอะไรก่อนครับ

แม่อยากทำบ้านให้มันแข็งแรงกว่านี้

แม่ไม่อยากให้เขาลำบากค่ะ

มาที่รายการของเราในวันนี้

มาใช้โอกาสกันให้เต็มที่นะครับ

ครอบครัวของพี่หนูจากจังหวัดลบบุรีนะครับ

คว้าเงินทุนไปได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ในเกมต่อชีวิตครับ
เอาละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้

ต้นมะขามที่เก็บขายอยู่บ่อย
ต้นนี้คือพันธุ์อะไร